เพราะพี่ทำงานอยู่อยู่ตรงจุดหนึ่ง

ชื่อคุณปุ๊กนะเขาไปเปิดบูธตรงนั้น
แล้วกำลังเห็นตรงเนี้ยเห็นตรงบันไดเลื่อนตรงเนี้ยเป็นทางขึ้นมาใช่ไหม แล้วมีรองเท้าแตะไปติดคาอยู่แบบนั้นคุณผู้ชม ครับ

บันไดเลื่อนถูกกดปิดสวิตช์แล้วนะ
ให้มันหยุดนิ่งเลย แล้วรอปภก็เข้าไปเข้าไปกดหยุดครับ อ่าอ่า
แล้วก็ไปดึงออกมาแล้วคลิปก็ตัดจบไปครับ
นักข่าวก็เลยไปที่ห้างไปคุยกับคุณปุ๊กเจ้าของคลิป
เป็นพนักงานฝ่ายขายบริษัทแห่งหนึ่งก็บอกว่า
เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย เธอไปออกบูธหน้าบันไดเลื่อนพอดี ค่ะ
แล้วเห็นว่าเอ๊ะคนมุงดูอะไรกันคนมุงอะไรกันตรงบันไดเลื่อนเนี่ย
พอพอเข้าไปดูอ๋อบันไดเลื่อนมันหยุดไปแล้วหยุดทำงานไปแล้ว
แล้วก็รองเท้าแตะของใครไม่รู้นะติดตรงร่องบันไดขั้นสุดท้ายเลยก็
ถ่ายคลิปไว้ที่เห็นเห็นอยู่นั้นแม่บ้านกับรอปภนะคุณผู้ชมเข้าไปรุม
ดึงรองเท้าแตะออกมา เจ้าของรองเท้าแตะทราบว่าเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบปีครับ เออ
หลังเกิดเหตุก็เห็นผู้ชายคนนั้นยืนคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วก็เดินหายจากไปเลยท่าทางปกติไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ
เหตุการณ์นี้คุณปุ๊กยอมรับว่าโอ้โหทำให้เธอกลัวเลยนะกลัวการใช้บันไดเลื่อน
คงต้องระวังตัวให้มากขึ้นเวลาใช้งาน
ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเกิดจากการที่ ผู้ใช้บริการเนี่ยก้าวเท้าขึ้นไม่ทัน
แล้วเมื่อสิ้นสุดบันไดเลื่อนรองเท้าเขาก็เลยไปติดที่ขั้นบันไดขั้นสุดท้าย
ก็เลยไม่มีคนบาดเจ็บครับคุณผู้ชมเราเคยเตือนไว้ว่าไอ้รองเท้าแตะยางนี่แหละ
รองเท้ายางทุกประเภทเลย เออนั่นแหละมันจะโดนดูดแล้วเข้าไปติดแบบนี้ได้ครับระวังไว้หน่อยครับ
ยังไงพอจะสิ้นสุดทางก็มีสมาธิกับการขึ้นบันไดเลื่อนหน่อยก้าวข้ามมันไปซะ
อีกอย่างหนึ่งเด็กเล็กบางทีพอเด็กเขาอยากแบบยืนอยู่ที่บันไดเลื่อนเองไง
แล้วพอใกล้ถึงเนี่ยจะขึ้นแล้วนะอุ้มได้อุ้มนะคะบางทีเด็กก้าวไม่ทันเหมือนกัน
แล้วบางทีเอาตัวแนบไปกับบันไดเลื่อนไงเด็กๆคือแบบสนุกอะแต่ว่าอันตรายครับนะครับ